เมื่อกี้เชอรี่เอามาพอเป็นแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มใช่ไหม

แบบคุณทาทายังไงคะคุณผู้ชมค่ะ

คุณแม่ทาทาพาลูกไปเที่ยวทะเลยังไง ยังไงให้แซ่บคุณ ผู้ชม นี่แหละดูมดูมของจริงนะคะ มาทะเลทั้งทีจะใส่เสื้อแขนยาวก็ไม่ โอ้โ ฮ
ทานะถึงจะมาแบบไม่หวิวมากแต่ว่าไฟหน้าว้าวชัดเจนค่ะ

คือเมื่อก่อนนะเนาะสมัยแบบเราเด็กนะ

เตอร์แรก ตอนนั้นโอ้โหถือว่าสุดยอดจริงคุณผู้ชม

คุณหยาดทิพย์ราชปานนี่ให้ดู

เรียกว่าหยาดทิพย์เป็นคนดูแลตัวเองดีสุดคนหนึ่ง

จะเป็นคุณแม่แล้วหุ่นยังดีมากนะคะ

ความดูมความดูมเนี่ยอาจจะสู้สองสาวข้างบนไม่ได้
แต่ขอความแซ่บแบบไซส์มินิพอประมาณเข้าสู้แล้วกัน
เชื่อว่าใครที่ได้เห็นภาพเซ็ตชุดว่ายน้ำเซ็ตนี้

พร้อมกับงัดท่าไม้ตายด้วยการจือปากเบาที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอนะ
โชว์ส่วนเว้าส่วนโค้งของอกเอวสะโพกของเธออีกได้เห็นกันแบบชัดนะคะงานนี้

ชาวเน็ตก็เข้ามากดไลค์พร้อมกับคอมเมนต์ชื่นชมความเซ็กซี่
หลายคนชอบผู้หญิงที่ออกกำลังกาย
ทำให้ตัวเองดูดีตลอดเวลานะคุณผู้ชมนะ

แต่ว่าออกกำลังกายเป็นประจำจะได้ดูดีมากขึ้น